คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่สองพ่อลูกขี่จักรยานยนต์จะไปเยี่ยมญาติ
ขากลับประสบอุบัติเหตุเสียหลักแหกโค้งชนต้นไม้เสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
ครอบครัวเห็นขาดการติดต่อไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยติดตามตัว
ก่อนจะพบเป็นศพอยู่ที่พงหญ้าข้างทางติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพฝางพร้อมด้วยกองกำลังผาเมืองกู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ส่วนที่กำลังค้นหานายกุยมิ่งแซ่ม้าอายุ ห้าสิบ ปี
และนางสาวรัติการแซ่ม้าอายุ สิบห้า ปีสองพ่อลูก ชาวตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
หลังญาติโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า
ทั้งคู่ขี่รถจักรยานยนต์ไปเยี่ยมญาติที่บ้านคุ้มดอยอ่างขาง
ตั้งแต่ช่วงบ่ายวานนี้แล้วขาดการติดต่อไป
ครอบครัวจึงประสานเจ้าหน้าที่ช่วยตามหาเพราะปกติจะใช้เวลาเดินทางไม่นาน
ต่อมาเจ้าหน้าที่พบศพสองพ่อลูกอยู่ในพงหญ้าข้างทางช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบหก
เส้นทางลงจากดอยอ่างขางซึ่งเป็นทางโค้งและเป็นทางลงเขา
โดยผู้เป็นพ่อขาหักนอนหงายเสียชีวิต
ใกล้กันพบศพลูกสาวนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนเนินดิน
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าขณะสองพ่อลูกขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านมาตามเส้นทางดังกล่าว
ซึ่งเป็นทางลงเขาลาดชันพอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งหักศอก
รถเสียหลักชนต้นไม้เสียชีวิต
ตำรวจสพนหานเข้าตรวจสอบเหตุรถเก๋งตกลงไปในสระน้ำกลางทุ่งนา
ในพื้นที่บ้านโคกสำรานตะบนดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งจากการตรวจสอบพบรถจมอยู่ในน้ำครึ่งคัน
ภายในรถไม่พบผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
แต่พบร่องรอยการเปิดประตูรถแล้วปีนขึ้นจากสระน้ำ
เจ้าหน้าที่จึงให้ชาวบ้านช่วยงมหาร่างเจ้าของรถแต่ก็ไม่พบ
มีเพียงเสื้อผ้าของผู้หญิงและผู้ชายอยู่ในกระโปรงท้ายรถ
รวมถึงยาบ้า ยี่สิบ เม็ดและบัญชีรายชื่อลูกค้า
คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาเสพติด
เจ้าหน้าที่ใช้รถยกลากรถเก๋งขึ้นมาตรวจสอบพบรอยกระสุนบริเวณท้ายรถ
ประตูหลังด้านขวาและกระจกมองหลังรวมห้านัด
เจ้าของสระน้ำบอกว่ากำลังจะลงไปให้อาหารปลาในสระ
กลับพบรถเก๋งคันนี้จมอยู่ในน้ำครึ่งคัน
ด้วยความตกใจจึงแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
ตำรวจคาดว่าเจ้าของรถน่าจะเกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาเสพติดและบ่อนพนันไก่ชน
แล้วถูกพวกเดียวกันหรือนักพนันตามไล่ยิงจึงขับรถหนีตายจนเสียหลักตกลงไปในสระน้ำ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เตรียมสืบสวนตามหาเจ้าของรถ
เพื่อนำมาสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนต้นไม้ขนาดใหญ่
ล้มขวางถนนสายหมู่หนึ่งคลองลาดบัว
ในพื้นที่ตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ทำให้นายทรัพย์ศรีรัตนะอายุ ห้าสิบสี่ ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์
เสียชีวิตขาดที่สภาพศพกระโหลกศีรษะแตก
โดยมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำล้มคว่ำอยู่
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าขณะเกิดเหตุมีฝนตกลมแรง
ผู้ตายน่าจะรีบขี่รถกลับบ้านด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุลมพัดต้นไม้ล้มขวางถนน
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนจนเสียชีวิต